คุณผู้ชมครับตัวแทนของโครงการพัทยาสัตหีบไปมอบกระเช้าให้กับครอบครัวของผู้หญิงอายุ สามสิบสาม ปี
คือเธอขี่จักรยานนะตกลงไปในท่อระบายน้ำได้รับบาดเจ็บสาหัส
โอ้โหตกไปลึกนั่นน่ะโอ้โห
กรณีที่นางสาววรวรรณทองนามอายุ สามสิบสาม ปีครับเธอเป็นพนักงานพนักงานขายสินค้าของร้านในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ตกท่อระบายน้ำครับหน้าศูนย์รถยนต์บนถนนสุขุมวิท
เส้นพัทยาสัตหีบตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเธอได้รับบาดเจ็บนะครับ
หลังจากจะกลับจากงานศพของยายเนี่ยฮะสภาพตอนเกิดเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งรักษานะครับที่โรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนายวิชาจินดานินเป็นกู้ภัยนะครับเล่าเหตุการณ์บอกว่า
ผู้ประสบเหตุขี่รถจักรยายนกลับรถในจุดห้ามกลับแล้วก็เป็นเขตก่อสร้างด้วย
แล้วก็เสียหลักพุ่งลงท่อระบายน้ำเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บศีรษะยุบเลยนะ
แล้วก็มีบางส่วนปูดบวมหมดสติเรียกก็ไม่ตื่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ลำเลียงขึ้นมาอย่างทุลักทุเล
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับ ตรงเส้นที่ว่าเขาไม่ให้วิ่งอะ ยูเทิร์นในจุดที่ไม่ใช่เป็นถนนนะเนาะ ใช่แล้วมันมีไม้กั้น วิ่งมาก็เลยอะมาความเร็วอะ ก็เลยชนไม้กั้นแล้วก็เหินลงมานี่เลย อ่า ตอนนั้นยังไม่มีท่อใช่ไหมพี่ มีแล้วเนาะ มีแล้วมีท่อแบบนี้แล้ว ใช่ใช่มีท่อ

ประมาณ สามถึงสี่ นาที

ติดตั้งป้ายเตือนแล้วก็ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าที่เสีย

จากอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับ
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของประชาชน
แล้วก็ผู้ใช้ทางในระหว่างการก่อสร้าง

ตัวแทนของโครงการพัทยาสัตหีบตอนสามนะครับ

แต่ไม่สามารถพูดคุยกับคนเจ็บได้นะครับ
คือคนขับขี่เองก็ต้องไม่ฝ่าฝืนเข้าไปในที่ก่อสร้างนะฮะ
แล้วคนที่ทำหน้าที่ดูแลการก่อสร้างเอง
ก็ต้องมีป้ายเตือนสัญญาเติมให้ครบให้ได้มาตรฐานด้วย
ใช่ค่ะก็ต้องเรียบร้อยทั้งสองฝั่งด้วยนะคะปฏิบัติตาม กฎทั้งสองฝั่งด้วย